รถเนี่ยนะฮะเป็นรถเก๋งนะฮะ

ไปก่อเหตุเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์

ผู้เสียหายเอาคลิปนี้มาร้องชาวโซเชียล

คนขับรถรายนี้หน่อยครับ

โอ้โห โอ้โหขออนุญาตนะใจร้ายจังเลย นะฮะคือรถจักรยานยนต์เขาก็พุ่งขึ้นมาจากอุโมงค์ข้ามแยกเนาะ นะฮะ ค่ะ ใช่
รถ เอส ยู วี สีขาวเขาก็จากช่องซ้ายคู่ขนานมาแล้วก็จะเบี่ยงเข้าขวาแล้วไปตัดหน้า
ไปโดนกับรถเขาล้ม อ๋อ เขาก็ล้มตัวเองก็รู้เพราะพอชนปุ๊บเนี่ย
ตัวเองก็เปิดไฟฉุกเฉิน เหมือน จะจอดและลงแต่ก็ไม่ลงไง ใช่ ค่ะ อืม
สิ่งที่มันโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือรถกระบะที่เขามาเลนขวาสุดเขาเบรกทัน
ใช่พี่ก๊อฟ นะฮะแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นคือกล้องหน้ารถคันนี้จับภาพไว้ได้ทั้งหมด
รวมทั้งทะเบียนรถของคันที่เกิดเหตุก่อเหตุด้วยนะครับนะเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ครับ
นะฮะรถจักรยานยนต์เขาขึ้นมาจากอุโมงค์อันนี้ก็อยู่แถวแถวพื้นที่ของแยกพัฒนาการเชื่อมต่อไปยังทางด้านของรามคำแหงแหละครับ
ไม่ได้เห็นรถจักรยานยนต์ที่เขามาทางตรงก็ไปเฉียวชนเขาจนล้ม เคราะห์ดีกระบะเบรกทันไม่งั้นอาจจะเหยียบซ้ำมีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้
นะฮะคนเจ็บสองคนครับแต่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วผมได้บอกไปว่ารถอเนกประสงค์คันนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเขาชน
พอชนปุ๊บเขาเปิดไฟฉุกเฉินแล้วเขาชิดขอบทางด้านซ้ายแต่เหมือนจะจอดแต่ไม่จอดเขาไปต่อ
รถคันมีกล้องก็เลยขับตามไปเพื่อต้องการจะให้เขารับผิดชอบนะฮะ
ใครมีข้อมูลใครมีเบาะแสแจ้งเข้ามาหน่อยนะฮะเรื่องจากกลุ่มผมเองครับเขาว่าอย่างนั้นนะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นรถที่เป็นเรื่องของรถเขาบอกว่าลาล่ามูฟชนแล้วหนี
เรื่องเขาบอกว่าเป็นการประกาศตามหารถในคลิปไปชนแล้วหนีทั้งที่มีผู้บาดเจ็บและบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ
อยากจะให้รถคันสีขาวในคลิปในภาพนั้นรับผิดชอบ
วิงบอลตำรวจช่วยตามจับให้ด้วยแล้วก็ใครเห็นเบาะแสเห็นเหตุการณ์ก็แจ้งมาได้
ชาวเน็ตก็บอกว่าเนี่ยอยากได้ทะเบียนรถมากเพราะว่าจะได้ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
กล้องวงจรปิดบริเวณจุดนั้นน่าจะเยอะนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้วอนตำรวจหน่อยแล้วกันไล่เลียงหาวงจรปิด
เพื่อมาเอาผิดกับคนขับรถคันสีขาวคันนี้หน่อย ใช่
เพราะคน มอเตอร์ไซค์เขาบาดเจ็บไงนะฮะ ชนแล้วหนีอืมไปดู